ความคืบหน้าคดีฆ่าหันศพแยกชิ้นชาวเกาหลีใต้
แล้วเอาไปทิ้งไว้ในป่าพื้นที่จังหวัดระยอง

มีสองคนด้วยกันเป็นชาวเกาหลีใต้เหมือนกันนะคะ
ควบคุมตัวได้แล้วนะคะ

แต่ทีนี้ศาลคัดค้านการประกันตัว
เหมือนกับสำนวนของพนักงานสอบสวนที่ส่งมาให้ศาลเลยนะคะ
ทั้งสองคนเดินคอตกเข้าคุกไปเลยนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ต้องดำเนินคดีในประเทศไทยนะคะ
ก็คือคัดค้านการประกันตัวทั้งในชั้นสอบสวนแล้วก็ในชั้นศาลเลย
ความคืบหน้าคดีฆ่าหันศพหนุ่มเกาหลีใต้นะคะ
หลังจากที่ตำรวจปิดคดีได้เรียบร้อย

สรุปมีสองคนนะคะเป็นชาวเกาหลีใต้เหมือนกันเลยค่ะ
คนแรกนายคิมชางหุ่นและนายคิมฮยอนจุน
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสพเมืองระยอง
นำตัวผู้ต้องหาชาวเกาหลีใต้ทั้งสองคนออกจากห้องคุมขัง
ส่งสารจังหวัดระยองฝากขังผลัดแรกนะคะ
ข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นและอำพรางศพ
พร้อมกันนี้จากการเปิดเผยของพนักงานสอบสวน
บอกอีกว่าในคำร้องฝากขังพนักงานสอบสวนที่ยื่นมานะคะ
สำนวนที่ยื่นมาคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาไปด้วย
เนื่องจากเหตุผลของพนักงานสอบสวนคือเป็นคดีอุกชะกัน
เป็นคดีสะเทือนขวัญประชาชนอีกทั้งเป็นชาวต่างชาติ
ไม่ได้มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งในประเทศไทย
กลัวว่าจะหลบหนีบ้านที่เขามาอาศัยอยู่ก็เป็นบ้านเช่า
กลัวว่าถ้าสมมุติให้ประกันตัวออกไปเดี๋ยวจะหนีออกจากประเทศนะคะ
อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ต้องหาทั้งสองคนนะคะ
ควบคุมตัวก็นอนหลับอยู่ในห้องคุมขังค่ะ
สภาพร่างกายค่อนข้างอิดโรยอ่อนเพลีย
เพราะว่าตำรวจเค้นสอบปากคำทั้งคืนนะคะ
รวมถึงการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ

นายคิมฮยอนจุนผู้ต้องหาคนที่สอง
ซึ่งเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เขาอ้างว่า
เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ารู้เห็นในช่วงของการฆ่า
แต่ว่าที่ต้องทำลงไปที่ช่วยเคลื่อนย้ายศพเพราะเขาถูกขู่เนี่ยนะคะ
ในขณะที่นอนอยู่ในห้องคุมขังเป็นไข้ค่ะตัวร้อนนะคะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเกิดจากเรื่องของสภาพอากาศ

เจ้าหน้าที่จัดยาให้กินเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุสามคน
เป็นชาวเกาหลีใต้เหมือนกันเนี่ยนะคะ
บอกว่าให้รถเป็นรถคันเล็กเคลื่อนย้ายศพเอาไปทิ้งในป่านี่นะคะ
คือสรุปแล้วสอบสวนแล้วเรียบร้อย
ชาวเกาหลีใต้คนนี้บอกว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็น
คนที่ให้ยืมเนี่ยคือพันรยาของตัวเอง
ถามว่ารู้จักผู้ที่ก่อเหตุไหมรู้จัก

แต่ไม่ได้ตั้งใจจะเอารถให้ยืมแล้วเอาศพไปทิ้ง
ค่ะก็ต้องไปพิสูจน์กันนะคะ